ข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
แล้วไปเจอฝอยขัดหม้อ เฮ้ยทำไมอะ

ในนั้นเอาแล้วกลายเป็นกินไปเอาแล้วทำยังไงอะ เฮ้ยติดมากับอาหารเหรอ?
เนี่ยคุณผู้ชมค่อยฟังข่าวนี้ให้จบก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเฮ้ย

เป็นอีกวิธีนึงเหรอจะมาเรียกตังค่ารักษาจากร้านอาหารเหรอ
กลายมาเป็นกระแสฮือฮาเลยค่ะในแวดวงร้านอาหารเนี่ย
เพราะว่าเพจร้านอาหารนี้เลยนี่ดูสิโพสต์ซะยาวเลย
บี่เฮียงโภชนาพายัพค่ะอยู่ที่เชียงใหม่

แล้วเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยนะดอมว่าเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มีผู้หญิงโทรมาบอกว่ามากินข้าวที่ร้านเนี่ย
เมนูข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือแล้วมีเศษฝอยขัดหม้อเนี่ยติดมาด้วย
คือทานเข้าไปแล้วค่ะแล้วมันไปติดคอค่ะ
ไอจามไออยู่สองครั้งแล้วทีนี้ ไอรอบแรกเนี่ยมีเลือดปนออกมา
แล้วไออีกทีนึงเนี่ยมีเศษฝอยขัดหม้อออกมาด้วย
ร้านก็เลยบอกว่าคุณลูกค้าคุณลูกค้าทานช่วงกี่โมงคะเนี่ย

เขาก็เลยตอบมาอ๋อไม่ใช่เก้าโมงมาทานตอนสิบเอ็ดโมงค่ะ

คุณลูกค้าเอ่อขอ ไอ ดี ไลน์ได้ไหมคะ
เดี๋ยวจะได้ตรวจสอบว่าแบบมาทานที่ร้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ปรากฏว่ามันมีความผิดปกติ

มันไม่ใช่หมูกรอบคั่วพริกเกลือ

มันเป็นรูปที่ก๊อปจากเน็ตมา

ซึ่งลูกค้าที่โทรมาร้อง

แต่ทีนี้พอถามว่าเอ๊ะอันนี้เป็นผู้ชายนี่
ผู้หญิงที่บอกว่าเป็นลูกค้าก็ตอบเลี่ยง

คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าไปหาหมอหรือยังคะ

พอถามหาใบเสร็จก็บอกว่าอ้อมเนี่ยแม่บ้านเอาไปทิ้งแล้ว
ร้านเนี่ยคุณคุณควรจะรับผิดชอบนะเนี่ย
ค่าหาหมอเนี่ยสองพันห้าร้อยบาท

ถ้าใบเสร็จที่โรงพยาบาลทิ้งไปแล้วใช่ไหม

ทางลูกค้าบอกว่าโรงพยาบาลไม่สามารถออกใบเสร็จย้อนหลังให้ได้
ร้านก็เลยโทรไปถามโรงพยาบาลเองเลย
โรงพยาบาลบอกว่าสามารถออกใบเสร็จย้อนหลังให้ได้
โอ้โหทีนี้ร้านก็ไม่ยอมเหมือนกันไง

บอกว่าเออเดี๋ยวจะไปขอใบเสร็จแล้วกันแล้วก็หายเงียบไป

เราไปคุยกับคุณพล

ถ้าลูกค้ามาทานร้านผมจริงแล้วร้านผมทำแบบนั้นจริง

แต่ผมเอ๊ะตั้งแต่ข้อมูลที่เขาบอกผิดเลย

หลังจากนั้นมันก็มีความแปลกมาอีกเรื่อย

มีมีสก๊อตไบท์แบบแบบแบบ

ด้านนี้ไหมครับอันนี้คือเครื่องล้างจานอัตโนมัติครับ

การใส่ไปกดปุ่มมันก็มีระบบของมัน

นี่แหละค่ะจะเอาฝอยขัดหม้อไปขัดตรงไหนก่อน

Search หาในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มัน search หาได้นี่
เคยก่อเหตุตามร้านอาหารมาแล้วเป็นมิจฉาชีพ

ถ้าคุณพลรู้ขนาดนี้แล้วคุณพลเอาไงอะ

คุณพลคุณพลจะเอาผิดจะเอาเรื่องไหม
บอกว่าผมยังไม่ได้แจ้งความเอาผิด
แต่ผมเนี่ยต้องเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในเพจของร้าน

ระวังจะเจอแบบนี้ค่ะ
เมื่อสักครู่หมูกรอบ คั่ว พริกเกลือ อืม คั่วพริกเกลือ